มติของสภากรรมการในการประชุม
นะครับเพื่อหาทางออกสำหรับวงการฟุตบอลไทยเนี่ยก็
โดยเรื่องนี้พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
เซอร์ถอนตัวส่งผลให้สมาคมต้องพยายามรับผิดชอบจัดการแข่งขันทั้งทีมชาติไทยฟุตบอลลีกแล้วก็ฟุตบอลเยาวชนให้เกิดขึ้นให้ได้
ดังนั้นจึงจำเป็นครับต้องพยายามหาผู้สนับสนุนเข้ามาทดแทนซึ่งยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
สภากรรมการนะครับก็มีมติให้สมาคมนั้นสามารถที่จะกู้เงินจากองค์กรภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ในระยะสั้น หกถึงสิบสอง เดือนเพื่อนำมาใช้จากการแข่งขันให้เกิดขึ้น
ในช่วงเวลาที่ยังไม่สามารถหาเม็ดเงินมาหมุนเวียนในสมาคมได้
รวมไปถึงขอความช่วยเหลือจากการกีฬาแห่งประเทศไทย
สำหรับการถ่ายละสดนะครับฟุตบอลไทยลีกจะมีงบในการจัดการแข่งขัน หกแสนห้าหมื่น บาทต่อนัด
ส่วนไทยลีกสองจะมีงบ สามแสน บาทซึ่งจะต้องกู้เงินในส่วนนี้มาให้ครอบคลุมนะครับ
ค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขันไทยลีกและก็ฟุตบอลทีมชาติในการจัดการแข่งขันทั้งหมด
แต่ว่าจะไม่รวมถึงเงินสนับสนุนของสโมสรครับ
ส่วนเรื่องของกรอบเวลาในการหางบก็มั่นใจนะครับว่าสามารถหางบได้ทัน สิบสอง กันยายน
ก่อนที่บอลไทยลีกจะเปิดระดูการอย่างแน่นอน
เชื่อมั่นว่าจากสายสัมพันธ์ที่มีตลอดการเป็นนายกสมาคม
จะช่วยให้สมาคมนั้นสามารถผ่านวิกฤตครั้งนี้ได้สำเร็จครับ ด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวกับ
ฟีฟ่า ประธาน เอ เอฟ ซี และด้วยความที่ผมเป็นคนพวกเยอะ ผมเชื่อว่า ผมหาได้ หาได้พอด้วย ก็ฝาก นะครับ คนที่ ชอบแฟนบอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบวิจารณ์เรื่องฟุตบอล
วิจารณ์บนพื้นฐานของความรู้และความไม่รู้หรือไม่เข้าใจ
ถึงเวลาแล้วครับ อย่าชกข้างเวทีขึ้นมาชกเลย
ขึ้นมาช่วยกันบริจาคไม่ใช่ไปให้บริจาคนะครับ
เอาเงินมาให้ผมยืม แต่ผมคืนให้
เก่งข้างเวทีอะผมไม่กลัวหรอก แน่จริงขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ส่วนการใช้งาน วี อาร์ ในปีนี้ครับนายกสมาคมฟุตบอลก็บอกว่าปีนี้จะไม่มีการใช้ วี อาร์ เพื่อเป็นการลดงบประมาณจากการแข่งขันเนื่องจากว่าการใช้งานต่อหนึ่งเกมจะมีค่าใช้จ่ายราว เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทแต่อย่างไรก็ตามครับหากสมาคมนะครับหากสโมสรใดนะครับที่
มีความจำนงอยากจะใช้ วี อาร์ ต่อก็นะครับสามารถออกค่าใช้จ่ายเองได้ซึ่งสามารถที่จะแจ้งความประสงค์มาที่สมาคมได้
สมาคมนั้นพร้อมที่จะดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ต่างให้ทั้งหมดเลยครับ